เรื่องนี้หน่อยค่ะมีอดีตแคดดี้สาวคนนึงค่ะ
ไปขโมยผงปรุงรสในร้านสะดวกซื้อ

นโยบายเนี่ยคือเขาต้องดำเนินคดีอย่างเดียว
เธอถึงขั้นแบบโอ้โหร้องไห้ตีอกชกหัวเลยบอกว่า
สงสารหนูเถอะหนูต้องเลี้ยงลูกสามคน
ไม่มีเงินไปซื้ออะไรมาเลี้ยงลูกเลยหนูลำบาก โอ้โห
เขาบอกอ้าวแต่ลูกสามคนที่ว่าไม่ใช่ลูกคุณนะ

และอีกอย่างลูกสามคนที่ว่านู่นพ่อสามีก็เลี้ยงอยู่

ลองไปดูก่อนลองไปดูเหตุการณ์ก่อนว่าเธอเล่าเรื่องมันออกมาเป็นยังไงค่ะ
แล้วบ้านอยู่ไหนอะหนู

หนูขอโทษหนูไม่ทำแล้ว

แล้วมามาใครอะ
เนี่ยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่พระนครศรีอยุธยานะคะ

ทยาคุมตัวไว้เพราะว่าถูกจับได้ว่าไปขโมยของในร้านสะดวกซื้อ
เธอบอกเธอเป็นแคดดี้อยู่ในสนามกอล์ฟ
แต่ช่วงนี้ฝนตกมันก็เลยไม่สามารถออกรอบได้ค่ะ

มีลูกสามคนต้องดูแลอายุสี่ขวบแปดขวบแล้วก็สิบขวบ
เงินไม่พอใช้เธอเลยขโมยผงปรุงรสมาสามซองหนึ่งร้อยแปดสิบสามบาทกะจะเอาไปขาย
ราวนี่หนึ่งกล่องหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทจะเอาไปให้ลูกกิน
ตำรวจเนี่ยพอได้ฟังเอาจริงตำรวจเขาก็ไม่ได้ใจไม้ไส้ระกรรมนะ
เขาก็พยายามจะแบบเออเห็นใจเศรษฐกิจมันไม่ดีอะ
ก็พยายามจะช่วยไกล่เกลี่ยนะว่าเอาอย่างนี้ไหม
ไม่แจ้งความดำเนินคดีแต่ชดใช้ค่าเสียหายแทนได้ไหม
แต่ว่าทางร้านสะดวกซื้อเขาบอกว่าไม่ได้จริงค่ะคุณตำรวจ
มันเป็นนโยบายของทางบริษัทว่าต้องดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเดียวเท่านั้น
ตำรวจก็ต้องคุมตัวไปที่สพพระนครศรีอยุธยา

ก็สอบถามเพิ่มเติมว่านี่ทำเป็นครั้งแรกหรือเปล่า
เธอบอกไม่ใช่ค่ะ ไม่ได้ทำเป็นครั้งแรก
แต่เธอรู้สึกผิดมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บอกพอหลังเกิดเหตุสามีก็ไม่ยอมมาเจอเธอเลยเธอเสียใจมาก
ถ้าพ้นโทษนะเธอจะขอไปดูหน้าลูกทั้งสามคนเป็นครั้งสุดท้าย

คุณตำรวจก็ถึงแม้ว่าทางฝั่งร้านสะดวกซื้อเขาจะแจ้งความดำเนินคดี

ไปที่บ้านของผู้หญิงคนนี้สิ
มันยังไงจะได้พูดคุยกันทีมข่าวเราก็ไป

เห็นใจเนี่ยค่ะทีมข่าวเราก็ไปด้วยก็เลยไปเจอกับพ่อสามีของผู้หญิงคนเมื่อกี้นี้
บ้านหลังนี้เธอบอกว่าเธออยู่เนี่ยเป็นบ้านเช่าของพ่อสามี
ก็เลยคุยบอกคุณพ่อลำบากมากเลยเหรอ
คือลูกชายไม่ได้ทำงานใช่ไหมแล้วก็มีหลานสามคน
ลำบากแบบไม่รู้จะซื้ออะไรให้ลูกกินให้หลานกินใช่ไหม
พ่อสามี อันดับแรกขมวดคิ้วก่อนเลยค่ะ แล้วก็งงแล้วก็ถามว่ายังไงนะ
เรื่องอะไรนะไหนพูดใหม่สิ ลูกสะพ้ายไปขโมยของเขาเนี่ยพ่อ
บอกว่าเอาซื้อของมาให้ลูกเพราะลูกไม่มีของกินน่ะเหรอ
เอาเอาใหม่ก่อนนะอันดับแรกเลยเนาะเด็กสามคนเนี่ยหลานพ่อจริง
แต่เป็นลูกติดของลูกชายพ่อไม่ใช่ลูกของผู้หญิงคนนี้
คนนี้เป็นแม่เลี้ยง เออเป็นแม่เลี้ยงแต่เอาแต่อาจจะรักเหมือนลูกไงใช่ไหม
อะแล้วแล้วหลานลำบากเหรอพ่อ สถานะการเงินลำบากใช่ไหมเออ
เลยต้องไปขโมยของเอาลูกของมาให้ลูกกิน พ่อบอกไม่ อืม
ก็พ่อก็ดูแลอยู่ดูแลดีไม่มีใครลำบากอะไรเลย
ลูกหลานหลานก็อยู่ดีกินดี นี่ผู้หญิงคนนี้เพิ่งมาคบกับลูกสาว
ลูกชายพ่อได้แค่ได้หลายปีแล้วเหมือนกัน
เทียวไปเทียวมาไม่ได้อยู่ประจำแต่เอาเอางี้ละกันนะ
หนึ่งลูกสามคนไม่ใช่ลูกแท้ของผู้หญิงคนนั้น
และสองพ่อดูแลหลานพ่ออย่างดี เราได้คุยกับชาวบ้านด้วย
ได้คุยกับชาวบ้านแถวนั้นนะคะเขาบอกว่าเห็นเหตุการณ์เลย
เมื่อวานผู้หญิงคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดริมถนน
เยื้องกับร้านสะดวกซื้อนี่แหละแล้วก็เข้าไป
สักพักอยู่ก็เห็นตำรวจมาคุมตัวผู้หญิงคนนี้ไป
คือจริงเอาจริงเลยนะช่วงนี้เขาบอกเหตุโจรกรรมมันเยอะมากจริง
ก่อนหน้านี้ชาวบ้านมาซื้อกับข้าวซื้อหมูสดแขวนไว้หน้ารถนิดนึงอะ
เอาละหายเลยโดนขโมยกันเพียบส่วนเหตุการณ์นี้อะ
ฉันก็ไม่เชื่อหรอกว่าเขาจะก่อเหตุเป็นครั้งแรกเขาเองก็บอกใช่ไหม

ไม่เชื่อหรอกเพราะว่ามันต้องเอาเป็นนิสัยคงก็เอาที่อื่นมาบ้างแล้ว
แต่เราก็ไม่เห็นไม่รู้เขาใช่ป่ะ เราก็ไม่ไม่เชื่อนะแต่ถามว่าเอา
ทำไมเอาไปเยอะขนาดนั้น ถ้าเอาไปทำกินนะนะอืมนั่นแหละ
เขาบอกว่าเขาจะเอาไปขายเพื่อเอาเงินอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ อันนี้เราไม่รู้
เบื้องต้นผู้กำกับการสพพระนครศรีอยุธยาก็บอกว่าอะ
คดีพลิกไปหมดเลยจากเรื่องที่เล่าไม่ตรงกับความเป็นจริงสักอย่าง
ก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหารักทรัพย์นะคะแล้วก็นำตัวไปส่งฝากขังที่ศาลพรุ่งนี้
ส่วนเด็กทั้งสามคนเนี่ยตำรวจเองก็ตรวจสอบชัดเจนแล้ว
ก็คือทั้งปู่ทั้งตัวพ่อของเด็กแล้วก็ญาติญาติเนี่ย
ดูแลเด็กได้ตามปกติไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย
ไม่ใช่ว่าเด็กไม่มีอะไรกินหรืออะไรใดทั้งสิ้นปกติดีครับ